ก็เป็นสิ่งที่ประเทศไทยพยายามสนับสนุนส่งเสริมอยู่นะคะ

เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เจอกับปัญหาน้ำท่วมมาหลายสัปดาห์
แต่ว่าล่าสุดน้ำลดลงแล้วนะคะ
ตอนนี้สถานการณ์ต่างเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนค่ะ
รวมไปถึงคนสมุยเองก็ร่วมมือร่วมใจกันนะคะ
เพื่อฟื้นฟูเกาะสมุยให้กลับมาสวยงามเหมือนเดิมอีกครั้งนะคะ
ติดตามได้จากคุณถิตาภาสิริพิพัฒน์นะคะ
รายงานมาจากจังหวัดสุราธานีค่ะ
พื้นที่บริเวณหาดเฉวงของเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เต็มไปด้วยอาสาสมัครกว่า สามร้อย คน
เพื่อฟื้นฟูน้ำท่วมหลังน้ำลด
และส่งสัญญาณไปยังนักท่องเที่ยวว่าสมุยพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งแล้วค่ะ
ทันทีที่ส่งสัญญาณแสดงความพร้อมชาวสมุยกว่า สามร้อย คน
ก็แยกย้ายไปลงพื้นที่ตามที่ต่างทั่วเกาะสมุย
เพื่อร่วมกิจกรรมทำความสะอาดและฟื้นฟูเกาะสมุย
บริเวณพื้นผิวจราจรและริมหาดต่างรวมห้าจุด
ได้แก่บริเวณหาดเฉวงถนนเลียบหาดเฉวง
หน้ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์ซ้ายเกาะรอบเกาะ
และจุดที่ห้าสายตลาดดาว
กิจกรรมนี้มีนายยุทธศักดิ์สุพศร
ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นประธาน
โดยผู้เข้าร่วมต่างมีจุดเป้าหมายเดียวกัน
ที่จะทำให้เกาะสมุยกลับมาสวยงามอีกครั้ง
ค่ะด้วยความที่ว่าพื้นที่

เป็นหาดที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงสำหรับสมุยนะคะ

หลังจากที่ฝนตกหนักแล้วก็น้ำทะเลหนุนสูงอีก
ทำให้พัดพาขยะจากภายในทะเลเข้ามา

เลยต้องลงไปเก็บขยะบริเวณริมชายหาดริมถนนทางเดินเรียบหาดตรงนั้นนะคะ
เพื่อที่ว่าจะได้พัฒนาสถานเป็น พัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวให้มันดูสะอาดมากขึ้นค่ะ
จากการสำรวจความเสียหายโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
พบว่าโรงแรมบนเกาะสมุยได้รับผลกระทบประมาณ หกร้อย แห่ง
นักท่องเที่ยวลดลงร้อยละสิบจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว
ศูนย์รายได้ไม่ต่ำกว่า สองร้อยสิบห้า ล้านบาท
แม้จะไม่รุนแรงมากแต่ภาพข่าวที่เผยแพร่ผ่านสื่อต่าง
ก็ลดทอนความมั่นใจของนักท่องเที่ยวต่างชาติพอสมควร
จึงทำให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ร่วมจัดกิจกรรมฟื้นฟูทั้งระยะสั้นและระยะยาว
เพื่อเรียกความเชื่อมั่นและเตรียมความพร้อมของสมุยให้กลับมาเหมือนเดิม
จะมีการจัดทำความสะอาดทั่วเกาะสมุยตลอดทั้งวันค่ะ

ก็จะมีการจัดคอนเสิร์ตค่ะ

ว่าสมุยมีความสวยงามของธรรมชาติ
และมีความคึกคักของเสียงดนตรีตลอดเหมือนเดิมค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ

ก็มีความพร้อมนะคะในการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะกลับเข้ามาในช่วงของการท่องเที่ยวแบบนี้ด้วยนะคะ
นี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องเศรษฐกิจที่น่าสนใจค่ะ